เอกวิกหมอชิดน้องยูโรยศวรรษค่ะ

เปิดร้านนี่เลยนะคะ

อิ่มจัดแล้วอิ่มใจแล้วก็อิ่มท้องด้วย
ใครหลายคนที่ถามมาว่าแล้วทำไมไม่ชวนเพื่อนรักพี่เข้มหัสวี

ไม่มีตังค์จ้างเราเซอร์ไพรส์โดยการที่แบบใครใครที่มางานเราเนี่ย
เราจะดูแลทุกอย่างไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย
ก็ไม่ได้เปย์หรอกก็คือเราเรารู้สึกว่าเราอยากขอบคุณแฟนๆที่ให้การสนับสนุนเรามาตลอด
เราก็เลยเอออยากตอบแทนเขาบ้างแค่นั้น
อ่าคุณผู้ชมค่ะส่วนวันคล้ายวันเกิดครบรอบ ยี่สิบเจ็ด ปีที่ยูโรนี่นะ
ซื้อของขวัญให้ตัวเองก็คือแมงกระไซขั้นโก
เออยูโรเนี่ยใช้ขับรถไปเตะฟุตบอลตอนค่ำนี่คันนี้เลยนะฮะ
ไปกับเพื่อนรักเข้มหัสวีบิด
ซึ่งนะคะก็บอกเลยว่าปีนี้ก็ซื้อรองเท้าฟุตบอลให้ยูโรเป็นของขวัญวันเกิดด้วยนะคะ
ว่าแต่เรามาโฟกัสกันที่เลขทะเบียนรถมอเตอร์ไซคันใหม่ของยูโรกันดีกว่า
มอเตอร์ไซค์ก็เอาเหรอ คือเลขอะไรใช่พี่เข้มซื้อให้ไงเออตกลงมันคือเลขอะไร
งานนี้แม่พี่แฟนคลับเตรียมจดกันเลยจ้า
ขวัญวันเกิดให้ตัวเองนั่นก็คือ มอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์
เราก็เลยตัดสินใจเออเราจะซื้อรถคันเล็กๆเพื่อที่จะซอกแซกซอกแซกซอกแซกไปเตะบอลได้อย่างสบาย
โดยไม่เสียเวลา ทะเบียน ทะเบียนอะไรอะทะเบียนอหย่าง
เก้าเก้าเก้า เก้าเก้าเก้า อ่ายูโรเขาซื้อให้ตัวเองทะเบียนอะไรนะ
ส่วนพี่เข้มเนี่ยซื้อรองเท้าตัดให้นะคะเอาไว้เตะบอลด้วยกันนะจ๊ะ
แต่ว่ามอเตอร์ไซค์น่ะบ่ได้นั่งคนเดียวเพื่อนซีต้องนั่งซ้อนหลังไปด้วย